ใครที่อยู่แถวแยกพงเพชร

บอกมาหน่อยว่าเคยเจอผู้ชายลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้วิธีการหรือพฤติการของเขาก็คือ

แล้วก็ไปปีนขึ้นรถที่ไม่รู้จักค่ะ
แล้วใช้เท้ากระทืบกระจกจนพังเลยนะ
แม่ลูกคู่นี้นะคะเขาไปเจอเหตุการณ์นี้ล่าสุดน่ากลัวมากดูคลิปค่ะ

จับเดี๋ยวนี้เลย หนึ่งเก้าหนึ่งนี่คือตำรวจ
โทร พี่ แม่ปิดแม่ปิด จับพี่จับเลยจับ
พี่คนขับรถคงโมโหมากถอดรองเท้าตบเลยอะ

เป็นผู้หญิงขับรถมาเจอแบบนี้เนี่ยหูน่ากลัวมาก
คนที่ไปประสบเหตุชื่อว่าพี่สุรีพรค่ะ

พอถูกหลายคนจับควบคุมตัวได้แล้วนะ

พี่สุริพรเล่าว่าขับรถมาจากอายุทยาค่ะมารับลูกสาวสองคนไปกินข้าว
พอถึงติดไฟแดงอยู่ขวาสุด
ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาขวางหน้ารถเลย
พูดจาโวยวายลูกสาวเห็นท่าไม่ดีช่วงนั้นก็เริ่มยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้
ผู้ชายคนนี้เหมือนจะคลุ้มคลั่งหนักกว่าเดิมค่ะ
ใช้มือทุบฝากระโปรงก่อน
แล้วหลังจากนั้นกระโดดขึ้นมายืนที่หน้ารถ
แล้วใช้เท้ากระทืบกระจกหน้ารถจนแตกเลยค่ะ
ก็มีชายคนนี้มายืนข้างหน้า
แล้วก็มายืนเหวี่ยงกว่าโวยวายเราก็บีบแต่ไล่

เอากระทืบกระจก

ข้าวค่ะเสร็จปุ๊บตำรวจเขาก็ออกมาจากป้อมไว้
แล้วก็มีพลเมืองดีเข้ามากลุ่มหนึ่ง
น่ารักมากพลเมืองดีเข้ามาช่วยกันล็อกตัว
แล้วก็เอาเทปพันท้ายล็อกมือให้เรียบร้อย

ตรงนั้นมีป้อมตำรวจอยู่สี่แยกพอดี

นำชายคนนี้ไปที่โรงพักตรวจค้นในกระเป๋าคาดเอว
พบบัตรประชาชนระบุชื่อว่านายหัสดีอายุยี่สิบสี่ปีเท่านั้นเองนะ
และนอกจากนี้พบขวดพลาสติกบรรจุกาว

ตำรวจตั้งข้อกล่าวหาค่ะสูดดมสารระเหยทำให้เสียทรัพย

ใครจะรับผิดชอบรถที่มันเสียหาย
ดิฉันกำลังคิดเลย เออ